เซตดารารักเลิกก็ต้องยอมรับนะคะ
ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยข่าวลักเลิกเยอะมากค่ะ
ว่าเลิกแล้วโดยมีข่าวลือว่าพอร์ตมีสาวคนอื่น
มีมือที่สามพาไปเที่ยวนู่นนั่นนี่ต่างมากมาย
พอสนะคะเมื่อวานออกงานอีเวนท์ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวหงายการ์ดเลยค่ะว่าเป็นเพื่อนกัน
ส่วนเรื่องความรักเนี่ยค่ะที่เขาเฟสทรงเฟสไทม์เนี่ยค่ะ
ความรักกับดาวพิมพ์ทองที่มันล่มไปเนี่ยเจ้าตัวไม่ขอพูดถึง
แล้วก็ขอโสดยาวนะคะไปถึงอายุ สามสิบ ตอนนี้อายุ ยี่สิบ
โสดยาวอีกสองปีนะคะไปฟังสัมภาษณ์พอ

ไม่รู้นะสิแต่พลอยก็น่ารักแต่นางอ้วนขึ้นอีกแล้วอะ

อันนั้นคือมันนานแล้วแล้วก็เป็นแค่คนรู้จักเฉยนะครับ
ผมขี้เกียจพูดเรื่องนี้เพราะว่ามันมันไม่ใช่ประเด็นที่ที่ผม

ไม่ใช่ไม่ใช่สาเหตุครับเสียดายเวลาครับ
ก็นะกลับมาอยู่กับตัวเองบ้างอะไร
ก็เสียใจนะเสียใจเสียใจก็เลยไม่ค่อยได้ออกสื่อสักเท่าไหร่
จะพยายามอยู่คนเดียวนานที่สุดหลังสาม

ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ยี่สิบแปดเอง แสดงว่าแผลใจครั้งนี้ค่อนข้างจะต้องใช้เวลารักษานานเหรอครับ นานนาน

เห็นไหมพี่แจ๊คอย่างที่เชอรี่บอกแหละหล่อคารมดีขนาดนี้สองปีไม่โสดหรอก
แต่นางน่ารักนะคะแต่ว่าตกใจนิดนึงว่าพอร์ตอายุยี่สิบแปดเองเหรอ